ได้เวลาของสีสันไทยรัฐจอบประเด็นแล้วนะครับ
คืนนี้เรามีเรื่องราวสีสันที่เกิดขึ้นในวัดต่างๆมาฝากครับ บรรดาผู้ศรัทธาหลวงปู่ศรี
และองค์ย่าปทุมมาที่ประดิษฐานอยู่ในศาลาพระราหูแปดเหลี่ยมของวัดสว่างอารมณ์อำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐมเข้าร่วมพิธีบวงสรวงที่อาจารย์แปะเจ้าอาวาสวัดจัดขึ้นจนศาลาแน่นขนาด
สาธุชนส่วนใหญ่จะนำฟักทองกล้วยน้ำวาสดและไข่ไก่มาสการะ
และไม่ลืมที่จะขอโชคลาภเนื่องจากใกล้ถึงวันแห่งความหวังวันหวยออกออกออก
พระอาจารย์แดงเกจิดังแห่งวัดป้อมรามัน พระนครศรีอยุธยาเป็นประธานพิธีกวนข้าวทิพย์
หรือข้าวมธุปายาตซึ่งเมื่อแล้วเสร็จจะนำไปถวายพระในวันวิสาขบูชา
ก่อนแจกจ่ายให้ชาวบ้านรับประทาน เชื่อกันว่าข้าวมธุปายาสเป็นอาหารทิพย์
และเป็นยารักษาโรค ซึ่งงานนี้มีบรรดาลูกศิษย์และดารานักแสดงเข้าร่วมงานอย่างหนาแน่น
หนึ่งในนั้นคือไอ้ทิศเป้ผู้ประกาศข่าวไทยรัฐทีวีนั่นเองครับ
เคยได้ยินแต่หมาวัดแมววัด วันนี้มาเจอกับหมาวัด นางสงกรานต์อายุกำลังดีสี่ปีเต็ม
สงกรานต์อาศัยที่วัดไซอำเภอเมืองอ่างทอง ปกติกินหญ้าเป็นอาหาร แต่ทุกวันนี้สงกรานต์เปลี่ยนไป
หลังพระอาจารย์ฉันอาหารเสร็จสงกรานต์และเพื่อนหมาแมวก็จะมาร่วมวงกินข้าวก้นบาทพร้อมกันเป็นอย่างนี้ทุกวัน
แม้กรมอุตุนิยมวิทยาจะออกประกาศว่าประเทศไทยเข้าสู่ฤดูฝนอย่างเป็นทางการแล้ว
แต่ตำบลโคกสมบูรณ์อำเภอกรรมลาไสยจังหวัดกาลสินธุ์ยังไม่มีฝนตกลงมา
และทำท่าว่าจะแรงชาวบ้านจึงรวมตัวกันจัดงานบุญบ้างไฟ
เพื่อสืบสารประเพณีอีสานตามฮีตสิบสองครองสิบสี่บูชาพญาแถนและหลวงปู่บุญธรรม
สิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองเพื่อบันดาลให้ฝนตกต้องตามฤดูกาล
ก่อนที่พี่น้องเกษตรกรจะได้ลงมือทำนา